สำหรับวันลอยกระทงวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้า
กรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตกระดาษที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
คือตอนที่เพลิงเริ่มไหม้สักประมาณช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
ถ้านับจนถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันเต็มแล้วนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ

เพลิงสามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในขีดจำกัดวงจำกัดได้แล้ว
ตอนนี้เหลือสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ยังไม่สามารถควบคุมได้
แต่คาดว่าคืนนี้น่าจะสามารถควบคุมได้หมดแล้วนะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือต้องบอกว่าหนักหน่วงเลยนะคะ
เพราะว่าต้องใช้รถดับเพลิงรวมถึงปพเองเนี่ย
ต้องใช้ถังดับเพลิงช่วยกันระดมฉีดเข้าไป
เพราะว่าคือมันโหมไหม้มันคือมันรุนแรงมากเลยนะคะ

ต้องลงพื้นที่ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
จุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยต้นเพลิงอยู่ที่บริเวณโกดังเก็บกระดาษ
แท่งรีไซเคิลกระดาษม้วน
ซึ่งเตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้ากว่าหมื่นตันค่ะ
ปรากฏว่าถูกเผาวอดทั้งหมดเลยนะคะ
โรงงานที่เกิดไฟไหม้อยู่ในพื้นที่ห้าไร่ชื่อว่าบริษัทไทยพัฒนาอุตสาหกรรมกระดาษค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องระดมรถดับเพลิงกว่าหนึ่งร้อยคัน
เข้าควบคุมสถานการณ์กันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเพื่อให้เพลิงเนี่ยมันอยู่ในวงที่จำกัดค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่ายังมีแสงเพลิงเนี่ยลุกโชนขึ้นมา
โดยเฉพาะด้านหลังของโกดังซึ่งถือว่าตรงนี้มันเป็นต้นเพลิงค่ะ
ก็ต้องระดมรถดับน้ำอย่างที่บอกไปนับร้อยคันนะคะ
จากรถดับเพลิงแล้วค่ะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาก็ต้องจัดส่งนะ
จัดส่งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่หรือว่าเครื่องสูบน้ำระยะไกลเข้าสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ด้วย
พร้อมกับมีการต่อสายยางดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งอยู่ห่างสักประมาณสามร้อยเมตร
เข้าไปช่วยค่ะไปช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้มันบานปลาย
รวมทั้งมีการใช้รถแบ็คโฮด้วยนะคะรถแบ็คโฮหนึ่งคันเข้าไปคุ้ยเศษขยะ
กองกระดาษที่มันยังคงคุกกลุ่นอยู่ด้านล่างให้ขึ้นมา
แล้วก็มีการใช้หัวดับเพลิงซึ่งเป็นหัวดับเพลิงฉีดน้ำแรงดันสูง
ฉีดอัดเข้าไปในกองกระดาษเพื่อลดเปลวเพลิงให้มันน้อยลงด้วยนะคะ
แล้วถามว่าทำไมต้องใช้ระยะเวลานานหลายชั่วโมงแบบนี้
จะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
ก็เพราะว่าอุปสรรคสำคัญเลยแน่นอนนะคะว่า
ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานยากลำบาก รวมถึงกระดาษเองถือว่าเป็นต้นเพลิงชนิดดีเลยล่ะ นะคะ ที่สำคัญใน อ้อ ใช่ค่ะ
มันมีลมด้วยพอมีลมทำให้ไม่สามารถควบคุมเพลิง
คือควบคุมได้ยากอะนะ มีฝุ่นละอองต่างด้วย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่
ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ความคืบหน้าคือสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วเหลืออีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงในการดับไฟให้มอดสนิท
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดกันหน่อยค่ะ คือตอนนี้ถือว่าควบคุมได้แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่า กระดาษที่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันทำให้การดับมันทำได้ใช้เวลานานหน่อยนะครับตอนนี้เรื่องการจำกัดบริเวณ
ต่างๆหรือแม้แต่การลุกไหม้ของเปลวเพลิงที่สูงๆไม่มีแล้วก็จะเหลือ
ขึ้นแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานจะต้องวิ่งรถเข้าออกเข้าออก
กำลังเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้ได้เข้าไปดูเจ้าหน้าที่กำลัง หาจุดที่จะคุ้ยคุ้ยกระดาษขึ้นมาที่ยังมีคุอยู่เพื่อที่ฉีดน้ำดับ
ไปก็คงใช้เวลาอีกพอสมควรเป็นเป็นหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากเรียนมาจากต้นเชื้อเพลิงกระดาษ
มันมีเปลวเถ้าของกระดาษที่ปลิวไปนะครับผลกระทบก็คง
ไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่ามีเศษเท่าปลิวไปอาจจะทำให้สกปรกบ้าง
เดี๋ยววันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะส่งนักวิเคราะห์คุณภาพอากาศ เข้ามา
ตรวจสอบดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีนักจิตวิทยาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ว่าคืนนี้ก็น่าจะต้องทำงานกันตลอดทั้งคืนนะคะ
เพื่อให้ไฟที่มันยังคงคลุกกลุ่นมอดดับมอดสนิท
เพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่ามันคุขึ้นมาอีกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลุกลามบานปลายนะ
ส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ต้องรอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่คือเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะ
ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ส่วนเรื่องของมูลค่าความเสียหายโอ้โห

พื้นที่ห้าไร่เยอะนะคะโรงงานแห่งนี้
คาดว่ามูลค่าเรื่องของความเสียหายเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านบาท